ผมมีวิธีการในการทำการเกษตรให้ได้ผลผลิตที่ว่าโอ้โหตั้ง
เฮ้ย คนผลิตตั้งเด็กคุณเด็กดูเยอะ
คุณมาพูดโดเดอะไรเป็นยังไงอะ จริง
มะเขือยาวคุณเคยเห็นไหม ลูกมะเขือยาวส่วนใหญ่มันจะย้อยลงมาอย่างนี้ใช่ไหมล่ะ เคยเห็น
เออมันหนักใช่ไหมล่ะแต่ที่นี่ที่จังหวัดสงขาปลูกยังไงล่ะฮะ
มันถึงได้ตั้งเดย์ขึ้นมาอย่างนี้ครับ
มะเขือชี้ฟ้า จริงนี่ไปกันที่บ้านพักภายในทัพเรือภาคที่สองจังหวัดสงขลาครับ
เป็นหน้าบ้านของพลเรือโทสำเริงจันโสผู้บัญชาการทัพเรือภาคที่สองสงขลานี่
เขาทำตรงนี้เป็นสวนเกษตรผสมผสานปลูกผักสวนครัวหลากหลายนะ
มีฟักแฟงแตงโมชโยโหฮิ้ว ไม่มีชโย
พูดเร็วไปเหรอ อ๋อเหรอ มันต้องมีเยอะกว่านั้น มะกรูดมะนาวมะพร้าวส้มโอฟักแฟงแตงโมชัยโยคุณขึ้นเร็วอะ
เวลามันน้อย ผมรวบรัดให้ ละกันแต่มีนี่ด้วยสะระแหน่กะเพราตะไคร้มะเขือ มันจะไม่ฮานะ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
ไม่ต้องตกใจแต่ผมจะให้ดูว่าปกติทั่วไปกับของพี่ทหารเนี่ยทำไมมันถึงไม่เหมือนกันนี่
ด้านซ้ายมือตามธรรมชาติ ห้อยลงแต่แบบที่ผิดปกติขึ้นฟ้าของพี่ทหารคนนี้มันชี้ขึ้นไป อ๋อมันมันจะห้อยลงเหรอ
เอาจริงไม่ลงดินเหลือหรอกผักผลไม้อะ
เวลามันออกมันจะออกชี้ฟ้าไม่ได้

เห็นไหมสาวสองคนน้องใบตองและคุณชิสาสงสัย

เขาทำยังไงให้มันชี้ฟ้าเหรอคะ?
งั้นผมบอกเคล็ดลับเลยละกัน
พลเรือโทสำเริงและนาง ภาวินีภรรยา

ต้นมะเขือที่นี่เขารดด้วยน้ำมะพร้าวครับ
มะพร้าวน้ำหอมเอาน้ำมะพร้าวน้ำหอมของ

ลดลงไปที่ต้นมะเขือที่คุณผู้ชมเห็นนั่นแหละ

มะเขือชี้ฟ้าโดเดโดเดเลยครับ
ทีนี้หลายคนรู้ข่าวสนใจดิ

เริ่มคิดกันไปแล้วนะ

มันยังฮิตอยู่ ยิ่งพอออกข่าว

แล้วตอนนี้ท่านผอบอและภรรยาบอกว่า
ต้นมะพร้าวที่เขาเอาลูกมะพร้าวน้ำมะพร้าวมาลดน้ำ

ห้าร้อยบาท โอ้ยราคาพุ่งขนาดนั้นเลยเหรอ ใครจะ

ลูกละห้าร้อยใครจะกินก็กิน คือคือก่อนหน้านี้เราดูข่าว
เรื่องของน้ำมะพร้าวช่วยเรื่องกำลังวางชา

เออพืชผักก็ทำได้เหมือนกัน

มะพร้าวมันก็อุดมไปด้วยแร่ธาตุสารอาหารมากมาย
เราก็เดี๋ยวรอดูว่าเขาจะมีข้อเท็จจริงออกมาพิสูจน์ยังไงเกี่ยวกับเรื่องนี้นะ
แต่ว่าก็เป็นเรื่องที่ทำเอาฮือฮาไม่น้อยเลยทีเดียวนะคะ